ผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่ม

หอม Smart Active Fresh สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด
คุณออกเทปแล้วคุณรู้ไหมคุณดังมากแล้วนะ

อันนี้เรื่องจริง

ติ๊กตอก ติ๊กตอก

ต้องอย่าลืมพี่นะพี่เป็นแดนเซอร์นะ

เดี๋ยวก่อนเรื่องนั้นช่างมานะพี่เป็น แดนเซอร์นะ ฮะ

อันนี้เรื่องจริงมันหรือเอามาทำกันเอง

ครับขอบคุณครับก็เอาเสียงผมไปเนอะอ่า

เรื่องนี้เป็นประเด็นในสังคมค่อนข้างจะร้อนแรงทีเดียวนะครับ
จากการที่คุณพระดำอ่านไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา อืม
เรื่องของเด็กนักเรียนที่โรงเรียนสารศาสตร์นะครับ
ที่ราชพฤกษ์ ไปถูกครูคนหนึ่งนะฮะ
ก็เป็นเขาเรียกจริงมีครูอัตราจ้างหรือครูพี่เลี้ยงนั่นแหละ
ก็ไปถูกคุณครูชื่อคุณครูจุ๋ม

คือไม่ว่าจะเป็นจิกหัว

มีการตั้งเวลาให้กินอาหารแค่เจ็ดนาที

แล้วล่าสุดนะฮะที่มันดูโหดร้ายที่สุดเลยคือ

ป้ายตาเด็ก นะครับ
เหนือจากนั้นยังมีประเด็นที่ยังไม่มีหลักฐานนะฮะ
แต่ว่ามีการพูดจากเด็กให้ฟังนะครับ
ว่าโดนลากไปในห้องน้ำถูกจับขังห้องน้ำ
หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาขาเอาเท้าเนี่ยเหยียบไปที่ขาเด็กนะครับแล้วก็
แล้วก็เอาดินสอแทงที่ขาเด็กด้วย
เนี่ยนะครับก็ไม่รู้ว่าจิตใจทำด้วยอะไรถึงได้ได้ทำ

ยังไม่ยังไม่แก่ ยังไม่แก่
แล้วที่สำคัญ ประเด็นที่มันดูแล้วมันน่ารังเกียจมากคือว่าใช่ไหมไม่เกิน สามสิบอะ สามสิบ
ในห้องเรียนเนี่ยนะฮะไม่ได้มีแค่ครูจุ๋มคนเดียวนะครับ
ยังมีครูเป็นเหมือนครูต่างชาติอีกหนึ่งคนนะฮะ
แล้วอีกคนนึงเนี่ยเป็นครูประจำชั้น
อันนี้ไม่รวมกับครูที่สอนศิลปะอีกคนนึงด้วยนะฮะ

คือก็เห็นเหตุการณ์แต่ ไม่มีใครพูดอะไรก็คือปล่อย ค่ะ
อันนี้โดนร่วมกันหมดนะฮะ
คือผู้นี้โดนร่วมอ่าโดนร่วมกันเลยถ้าเกิดว่าทำร้ายร่างกาย
คนที่เห็นแล้วไม่มีการไปแจ้งน่าจะโดนร่วมด้วยนะ
อันนี้เดี๋ยวตำรวจก็น่าจะมีการขยายผลนะครับ
แน่นอนครับว่าทางผู้บัญชาการภาคหนึ่ง
ก็บอกว่าตอนนี้ได้มีการออกหมายเรียกครูจุ่มแล้วนะครับ
เนื่องจากไปทำร้ายเด็กอนุบาลเนี่ยนะฮะเป็นอนุบาลหนึ่งด้วยนะ
อนุบาลหนึ่งอายุสามขวบกว่า

อันนี้คือเป็นครูเป็นครูฟิลิปปินส์

ใช่ ครูฟิลิปปินส์ก็ใช่ว่าย่อยเธอดูดีๆสิอะ
ก็หลังจากนั้นทางผู้ปกครองเมื่อสัปดาห์ก่อน
ได้มีการเข้าไปขอดูกล้องวงจรปิดนะครับ
ก็เรียกว่าพอเห็นเหตุการณ์เนี่ย
ก็มีคุณแม่บางท่านเนี่ยเข้าไปตบ
ครูจุ๋ม ไม่ได้ คือยั้งใจไม่ได้แล้ว
ไม่ได้คือบอกเลยว่าเขาทนไม่ได้เห็นสภาพลูกเป็นแบบนั้น
คุณพ่อบางท่านนะฮะเอาเท้าถีบนะครับ
แต่ว่ามีกระแสบอกว่าคุณพ่อผิดนะฮะ
ที่เอาเท้าถีบเนี่ยเพราะไปถีบโดนอกไม่ถีบโดนหน้า
บ้า ก็เขาพูดกันว่าอย่างนั้น

ว่าอย่างนั้นคือเขามีการพูดกันในกระแสสังคมนะฮะ

ก็หลักฐานที่ได้ก็ต้องยอมรับนะ

เบื้องต้นก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายกักขังนวงเหนียว

ส่วนข้อหาอื่นๆนะฮะกำลังรอสหวิชาชีพเข้าไปพูดคุยและประเมินสภาพจิตใจของเด็กก่อนนะครับว่า

วันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับพ่อแม่เด็กเจ็ดคนนะฮะ
ก็แต่ละคนก็บอบช้ำทีเดียวนะฮะ
บางท่านเนี่ยถึงกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ในระหว่างสัมภาษณ์

คือไม่ใช่เด็กโตเด็กเล็กอะ เด็กอนุบาลหนึ่ง
คือคือคุณพ่อท่านหนึ่งเนี่ยคือก็บอกนะบอกตัวเองเนี่ย
สงสัยมานานว่าทำไมลูกเนี่ยเวลาไปรับปุ๊บเนี่ย
ปัสสาวะออกมาฉี่ออกมาเนี่ยนะฮะ
ฉี่เหลืองมากเลยแล้วฉี่เยอะมากเลย อืม
ลักษณะเหมือนเด็กไม่เด็กขาดน้ำ
คือเหมือนเด็กไม่ได้กินน้ำก็ถามเด็กเด็กก็ไม่ยอมพูดอะไรก็กลัว
เวลาจะให้ไปโรงเรียนก็กลัวไม่กล้าไปโรงเรียน อืม
พอเสร็จปุ๊บปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยพ่อก็เริ่มวางแผนนะฮะ
ก็คือเอาน้ำน้ำดื่มเนี่ยที่มีกลิ่นน้ำยันฮีเนี่ยเป็นน้ำวิตามินเนี่ย
ใส่ลงไปอ่านี่อย่างเงี้ยนะฮะใส่ลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
พ่อก็ให้แม่จัดการอาศัยกระเป๋าเด็กไปนะ
เสร็จปุ๊บปรากฏกลับมาเนี่ยก็ปรากฏน้ำยังเต็มขวดอยู่
พ่อกับแม่ก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเอ๊ะแสดงว่า ครูเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้กิน
ก็เลยโทรศัพท์ไปถามครูประจำชั้นอันนี้ไม่ได้ถามครูครูครูจุ๋มนะ
ไปถามครูประจำชั้นครูประจำชั้นบอกว่าเด็กดื่มน้ำหมดแล้ว
แล้วครูเนี่ยเติมให้ใหม่ ปรากฏว่าพ่อเนี่ยชิมน้ำทันที
พอชิมน้ำมันกลายเป็นน้ำวิตามิน ไม่ใช่น้ำเปล่า
ก็คือน้ำที่เขาลินไปตั้งแต่เช้านั่นแหละเป็นการไปดักคอครูไว้ก่อนไง

แต่ทีนี้ไอ้ประเด็นประเด็นเด็ดขาดที่ได้มีเห็นคลิปเนี่ย
เป็นเพราะว่ามีคุณพ่อท่านหนึ่งเนี่ย
เห็นว่าลูกตัวเองเนี่ยมีอาการที่แบบ

แล้วก็แบบมีอาการแบบเหมือนแบบผิดปกติอะไรอย่างนี้
คุณพ่อเนี่ยก็เลยไปขอกล้องวงจรปิดดู
ว่าเด็กเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนี้
คือก็ไม่เชื่อนะว่าแบบเด็กจะไม่ได้ถูกตี
คือเด็กก็บอกว่าโดนครูทุบหลัง
โดนครูทุบหลังโดนครูผลักหัวทุบหลังอะไรอย่างนี้
พ่อเนี่ยก็เลยขอดูกล้องวงจรปิด
พอไปดูกล้องวงจรปิดพ่อตกใจเพราะว่า
ไม่ได้ดูแค่แค่ช่วงเดียวไง
พ่อดูยาวปรากฏก็เลยไปเจอคลิปเหล่านี้เนี่ยแหละฮะ
มันถึงได้เป็นข่าวออกมานะครับ
หลังจากนั้นเนี่ย ก็เลยเป็นประเด็นนะฮะพ่อเก่ง
คือเนี่ยโดนดึงหูจนหูเนี่ยนะฮะเขียวนะ
บางคนโดนหูจนหูนี่เขียวเป็นห้อเลือดขึ้นมาเลยนะฮะ
กระชากแขนทุบกลางหลังเยอะแยะมากมายมีสารพัดสารเพ

เออ คือแน่นอนครับว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันเป็นประเด็นในสังคมทีเดียวเพราะว่า

ขวบกว่า อนุบาลหนึ่งอะ
เท่าเด็กกว่ามายูเนอะ มายูสาม

แต่ว่าน้องกลุ่มนี้วันนี้ผมได้เจอบางคนนะฮะ
แกก็คือเขาก็พาไปด้วยที่ที่ช่องอะ

ก็เพิ่งพ้นเพิ่งพ้นเบบีมา

ก็เป็นเรื่องที่แบบมันไม่น่าจะเกิดขึ้น
ตอนนี้เนี่ยทาง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ก็ได้มีการออกมาชี้แจงแล้วนะครับบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
ถ้าหากว่ามีผู้เสียหายเพิ่มมากขึ้น
และมีการสืบสาวราวเรื่องเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยเนี่ยนะฮะ

มีสิทธิ์ปิดเลยนะเพราะว่าดูแล้วมันน่าจะรู้กันทั้งโรงเรียนด้วยซ้ำ

แล้วครูเนี่ยที่นั่นก็ต้องมีรู้เหมือนกัน

มันมีภาพเหล่านี้เกิดขึ้นกับบุตรหลานของเขาหรือเปล่า
ในชั้นต่างเนี่ยเขาไม่ไว้เขาไม่ไว้ใจแล้ว

ครูคนนี้เหรอฮะคือไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ทราบกี่ปี
ใช่แต่บางคนเขาก็บอกว่าเป็น

ครูจุ๋มขอโทษนะฮะอันนี้ไม่ได้นู่นนี่นั่นนะฮะ

จริงๆมไหนก็ไม่เกี่ยวอะ

เปิดหน้าเขาได้เลยใช่ไหม เปิดแล้ว เปิดกันหมดแล้ว เขาเปิดกันหมดแล้ว ก็ดูยังไม่แก่ อืมอืม
ตัวครูเขาไม่รู้เหรอว่าในห้องมีกล้องวงจรปิด

ไม่รู้แต่ไม่มีเราลองดูนะ เหมือนครูทุกคนเป็นเรื่องปกติหมดเลยอะ

คือผมบอกได้เลยนะครับว่าโรงเรียนนี้ ล้มเหลว
ในมุมของการที่ดูแลเด็ก
ถ้าผมมีอย่างผมเป็นลูกเนี่ยผมก็จะคิดมากแล้วว่าจะเอาลูกไปเรียนหรือเปล่า
ว่ามีกล้องวงจรปิดคนที่ดูกล้องอยู่ไหน

คนที่แบบเป็นเจ้าหน้าที่ต่างนานาหรือแม้ทั้งครูต่างนานาเนี่ย
กล้องก็มีอยู่ในห้องแล้วทำไมถึงต้องให้ผู้ปกครองเนี่ย
ไปขอดูคุณต้องเห็นอยู่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง

ก็นั่นไงคืออันนี้ไม่ได้มาแบบโอ้โหมาว่าโรงเรียนหรืออะไรนะฮะ
แต่ว่าเราพูดถึงในมุมของงานตั้งข้อสังเกต
แล้วในมุมของเป็นประชาชนคนหนึ่งแล้วก็แล้วก็มีลูกด้วยนะฮะ
ผมว่าเรื่องนี้ถือว่าล้มเหลวมากเพราะว่าเด็กเหล่านี้เนี่ย
มีผลกับจิตใจนะบางคนไม่กล้าไปโรงเรียน
น้องคนคนหนึ่งที่ผมบอกเนี่ยว่าที่คุณพ่อเอาน้ำน้ำวิตามินใส่ให้ไปเนี่ย
ทุกวันนี้ออกไปข้างนอกนะฮะได้ยินเสียงดังเช่นเสียงเบสเสียงเนี้ย
จะตื่นกลัว ต้องกลับบ้าน ทันที คือหลอน เด็กอะเหรอ หลอนอะ
จะกลับกลายเป็นเด็กที่กลัวมีภาวะเหมือนแบบทางจิตเลยอะ

น่าสงสารมากแล้วเป็นกันทุกคนเลย

เขาบอกเด็กวัยนี้เป็นวัยไอ้นี่แล้วนะ
คือเนี่ยมันจะเป็นภาพทรงจำจนโตเป็นผู้ใหญ่
บางทีมันจะย้อนยังย้อนอยู่เพราะว่าเป็นวัยที่จำแล้ว

ตอนนี้พยายามอย่าไปถามลูกหลานมากด้วย

แต่ว่าช่วงนี้ก็อย่างที่บอกมันต้องถามมันเป็นข่าว
เป็นเด็กแล้วที่สำคัญคือที่คนเขาวิภาควิจารณ์กันในโลกออนไลน์คือเฮ้ย
แล้วครูคนอื่นเหมือนแบบว่า ไม่ว่าเลยเป็นเรื่องปกติอะ เป็นเรื่องปกติที่ ไม่ว่าเลย ทำเป็นประจำ
ทำกันอะ ก็ก็ไม่รู้อะไรนะฮะ ตอนนี้น่าจะคนสี่คนมั้งเออแต่ว่าคนหนึ่งที่โดนออกแน่ๆอีกสามน่าจะ น่าจะลองลองมีการตั้ง หนึ่งนะแค่คนเดียว คนเดียว
ใจนะ แต่รู้สึกคนนึงอะคนนึงไม่มีวีซ่าด้วย
โดยพบว่าไม่มีใบอนุญาตทำงาน
ขณะที่โรงเรียนแจ้งว่าอยู่ในช่วงทดลองงาน

เอาแบบราคาถูกมาแล้วก็มาเก็บเงินผู้ปกครองแพง
แล้วผู้ปกครองก็คิดว่า แพง แพงแล้วก็มีมีแบบว่า ใครแบบเซเลบหรือลูกเซเลบ

สารศาสตร์ ก็เป็นกลุ่มนักธุรกิจแบบที่มีเงินในระดับหนึ่ง ก็คนพ่อแม่ก็คิดว่าเออจ่ายในระดับนี้แล้วจะอะไรอย่างนี้ไง อืมอืมนะฮะคืออันนี้เป็นเป็น
พูดตามในที่เราอ่านมานั่นแหละนะฮะอืมนั่นแหละ

เป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะทุกข่าวทุกรายการมีการพูดถึงกันหมดนะฮะของไทยรัฐนิวโชว์ของเราก็

ซึ่งเขาบอกว่ามีการไปขุดประวัติของเขาเดิมมากันเยอะพอสมควร
ก็คือว่าเขาเคยทำอะไรอย่างนี้มาเยอะมาก
อย่างเช่นแบบว่าเหมือน เดี๋ยวเขาต้องไปเช็คแหละว่าเขามีความโรคจิตหรือเปล่าเช่น
มีสภาวะทางจิตไหมไม่ใช่มีสภาวะทางจิตหรือเปล่า สภาวะทางจิตเพราะว่า
อย่างเด็กจับเด็กมันกินข้าวอย่างนี้ไปจับเวลาเด็กทำไม
แล้วไปกระชากถาดด้วยนะอืม
ซึ่งวันนี้เขามีการสรุปไล่เรียงออกมาจะค่อนข้างจะเยอะพอตัวเลยล่ะ

อีกหนึ่งเรื่องครับที่วันนี้คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
เป็นการป้นทองที่แบบโอ้โห เยอะมาก
หกล้านห้าแล้วก็เกิดกลางเมืองเลยนะฮะ
ก็คือร้านทองเยาวราชกรุงเทพสาขาโรตัสวังหิน
กวาดทองไปทั้งหมดเนี่ยสองร้อยยี่สิบเอ็ดบาท
มูลค่าเนี่ยหกล้านห้าแสนบาทครับ
ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหลบหนีออกไปตามที่เสนอข่าวไปนั้น
ล่าสุดครับพนักงานสอบสวนเนี่ย
สอบปากคำพนักงานของร้านทองเยาวราชกรุงเทพพบว่า
คนร้ายเนี่ยได้ทองไปทั้งหมดเนี่ยนี่คุณดูคุณดูนี่นี่นี่

เข้ามาอย่างนี้เลยคุณดูคุณดูคุณดู

ไม่แล้วมันอยู่ใจกลางเมืองอะมันไม่ได้อยู่ต่างจังหวัด
ไม่ใช่แบบว่า คือนางใส่วิกเข้าไป

นางใส่วิกไปแล้วก็อำพางใบหน้า
เขาบอกความสูงของเขาเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซน
เสื้อแขนยาวสีขาวนะฮะแล้วก็สะพายกระเป๋าข้างสีดำเนี่ย
หมวกกันน็อกครึ่งหัวสีแดงเนี่ย

สรุปแล้ววันนี้พนักงานสอบสวนเขาบอกว่าเงินทองที่ได้ไปเนี่ย

ซึ่งทางร้านเนี่ยก็โชคดีว่าร้านทองเนี่ย
ส่วนใหญ่ถ้าอยู่ตามอย่างนี้เขาจะทำประกันเอาไว้

หลังจากก่อเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย

วิ่งไปตามสะพานข้ามคลองราชพร้าวตรงนี้เอง

ก่อนตำรวจเนี่ยจะไปพบกับรถจักรยานยนต์

ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรนะครับ
จากนั้นคนร้ายแน่นอนวิกเขาใส่ไปถูกต้องไหม

แล้วก็รองเท้าออกแล้วก็คนร้ายไปแล้ว

ส่งให้กองพิสูจน์หลักฐานเก็บรอยนิ้วมือ
แล้วก็เรียกว่านอกจากนี้ยังมีการสอบทะเบียนรถจักรยานยนต์

ว่าใครเป็นผู้ขอบครองรถนะ
แล้วก็จะขยายผลว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคนร้ายหรือไม่
หรือเป็นรถที่ถูกโจรกรรมมาหรือเปล่า

ทั้งนี้คนร้ายเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในการพลางตัวค่อนข้างจะสูง

เขาเตรียมตัวมาอย่างดีคุณดูดีนะฮะ
คือเตรียมตัวพร็อพเนี่ยเต็มเหนียวเลยนะ

แม้กระทั่งรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย

ไปพ่นพ่นสีทับเอ่อ

ตัวเลขเลขเขาเรียกว่าเลขถังใช่ไหมพี่หนุ่มอืม

รถจักรยานยนต์ด้วยยังป้องกันไม่ให้มีร่องรอยคือ

ซึ่งขนาดนี้ผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่เปิดเผยว่าตอนนี้พอจะทราบเบาะแสของคนร้ายแล้วนะครับ

ส่วนรถจักรยานยนต์ที่ตรวจยึดได้เนี่ยกำลังหาผู้ครอบครองอยู่อันดับแรกเลย
ซึ่งก็ต้องเก็บรายละเอียดทางวิทยาศาสตร์ไว้แล้ว

ถ้าร้านทองเนี่ยที่ไม่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะฮะ
ตำรวจทุกสอนอก็จะจัดกำลังเนี่ยออกตรวจเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ

ช่วงนี้ร้านทองน่ากลัว
แต่ทุกวันนี้ร้านร้านทองทุกร้านเขาก็ใส่กรงเหล็กกันหมดแล้วเนาะ ใช่

เหมือนในห้างไม่ค่อยมี

ซึ่งเอาจริงในห้างอะ

แต่ว่ามันไม่น่าจะออกง่าย พี่
คิดดูว่าถ้าสมมุติอันนี้มันอยู่นอกเมือง

วังหินกลางเมือง

คนก็ไม่คิดว่าโอ้โหมันจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น

ออกเยอะสิโลตัสวังหินคนเยอะมาก

พอดีล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีจดหมายเวียนนะฮะ

ในเครือของโรงเรียนสารศาสตร์เนี่ย
เขาได้มีการส่งจดหมายเวียนนะฮะ
แล้วก็ส่งให้กับสื่อด้วยนะครับ

หัวหน้าเขตและผู้อำนวยการทุกท่านนะฮะ
โรงเรียนมีนโยบายให้ลงโทษนักเรียน

โดยการตีหรือทำร้ายร่างกาย
ให้ผู้บริหารอบรมครูให้ดูแลนักเรียนด้วยความรัก

เรื่องนี้เป็นที่ทราบกันมานานแล้ว

แต่ก็ยังมีคนฝ่าฝืนอยู่เป็นประจำ
ที่เป็นเช่นนี้เพราะผู้บริหารระดับ
หัวหน้ารวมทั้งผู้อำนวยการเอง

ให้ท่านอยู่ในห้องได้แค่วันละ

ให้ท่านเดินตรวจแต่ท่านปล่อยให้

ให้หัวหน้าภาคไปตรวจสอบดู
ผู้บริหารคนใดที่ไม่ปฏิบัติ
ตามนโยบายให้สั่งลงโทษ

ให้ทำทันบนสองให้พักงาน

ประธานอำนวยการโรงเรียนในเครือสารสาสน์

อันนี้คือจดหมายเวียนที่เขาได้นำออกมากันแล้วนะ

ค่อนข้างจะหลายสาขา

ทางกองอำนวยการเขาก็ยืนยันว่าเขาได้มี
การกำชับอยู่ แล้ว มี มาตรการแล้วนะ

ไปจัดการแต่ละสาขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น

มาค่ะเตือนประชาชนสิบจังหวัด

ที่ติดชายแดนประเทศเมียนมาเนี่ยนะคะ

พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ ยี่สิบสอง รายนะคะ
อยู่ในสถานที่กักตัวของรัฐเนี่ย

ก็คือ สามพันห้าร้อยสี่สิบห้า รายนะคะ

ตอนนี้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดรายนะคะ
แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตก็

มาจากปากีสถานหนึ่งรายนะคะ

จากสถานการณ์นี้นะคะถ้าถ้าคิดกัน
ทั้งโลกเลยเนี่ยนะก็สะสมทั้งสิ้นเนี่ย สามสิบสามล้านสองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบแปด คน อันนี้ทั่วโลกนะ
กลับบ้านแล้วด้วยก็มีนะคะประมาณยี่สิบสี่ล้านคนนะ
แล้วก็พบผู้ติดเชื้อเนี่ยที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยก็ไล่ลำดับไปนะ

ใช่ค่ะก็ทีนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าที่หน่วยคัดกรองเฝ้า
เฝ้าระวังที่แม่สอดจังหวัดตากเนี่ยก็เริ่มต้นมาตั้งแต่เดือนกันยาแล้วนะ
เขาบอกว่าเขาติดตามแล้วทีนี้ถ้าใครป่วยนะ
หมายถึงเพื่อนบ้านเราเนาะข้ามมาซื้อพวกยาลดไข้ยาแก้ปวดมาซื้อเยอะๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ให้พึงสงสัยไว้นะว่าอาจจะมีการติดเชื้อได้
เพราะว่าโรคพวกนี้ก็คือเริ่มต้นจากที่เป็นไข้นั่นแหละค่ะนะคะ
แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่พบผู้ติดเชื้อที่แบบเพิ่มมาทางชายแดนว่าอย่างนี้นะคะ
ทั้งนี้เนี่ยนะคะก็คงต้องตรวจคัดกรองกันต่อไปนะ
แล้วก็ทำยังไงก็คือต้องตั้งกาดให้มั่นว่าอย่างนี้นะคะ
แล้วก็ว่ากันไปแล้วเนี่ยขอความร่วมมือนะ
แอปพลิเคชันยืนยันการติดตามตัวบุคคลไทยชนะ
คือไทยชนะเนี่ยมีเอาไว้ก็ขอให้ได้ใช้จริงนะ
บางที่เนี่ยอาจจะปล่อยผ่านปล่อยเลย
หรือวัดไข้แล้วไม่ได้ดูอุณหภูมิมาวัดไป
ก็คือกฎหมายสั่งให้ทำก็ทำ
เขาบอกว่าช่วยทำให้จริงจัง
คือดูใช่ไม่ใช่คือคัดให้ออกมาเลย
ไม่งั้นเนี่ยเราจะอาจจะมีปัญหาเหมือนกับประเทศอื่น

คุณหมอวิศนุก็บอกว่าคุณหมอบอกว่า

เพราะว่าเรายังให้ความร่วมมือกันนะคุณหมอทวีสินวิศนุ
วันนี้คือเอาง่ายว่า จุดที่เป็นชายแดนติดกับพม่าทั้งหลายประจวบค่ะ
ถูกต้องไหมฮะ อะ เออ เอาง่ายๆกาญจนบุรี เชียงรายตรงสามเหลี่ยมทองคำ ค่ะ ทั้ง ขอบอะ ค่ะ จ้า
ตรงเอ่อ แม่สอด ทุกอย่างมันมีหลายๆเหนือตะวันตก

ถ้าเขาเอานี้เราคิดแบบไม่ได้โลก

ฉันว่าถ้าสมมุติวันนี้คนต่างด้าวมาซื้อยาแก้ไข้อะ

ถ้าคุณอยู่จังหวัดแถวตะเข็บชายแดนทั้งหลาย
อันนี้เราเราพูดกันแบบเพื่อเพื่อความมั่นใจ
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่เจ็บจริง
ไม่ป่วยหนักจริงเขาจะไม่ซื้อยานะ

อันนี้เป็นแบบว่าคอมมอนเซนต์โง่เลยนะ

โดยเฉพาะจังหวัดอันนี้ขอเน้นว่าจังหวัดตะเข็บชายแดนทั้งหลาย
แม่สอดกาญสังขบุรี
เริ่มเริ่มปลีเข้ามา ทั้งเหนือแล้วก็ตะวันตก

มันมีการระบาดวิทยารอบสองทุกที่ทุกประเทศ
จริง รอบสองจะหนักกว่ารอบหนึ่งด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็กลัวว่าเมื่อมันล้นปุ๊บมันมีโอกาส

ความจริงอันนี้ก็คือภาพวาดนะมีเขต
แต่ของจริงมันไม่ได้มีเขตไม่ได้มีเขตนะ
ว่าประเทศไทยของเราเป็นขวานอะไรไม่ใช่นะ
เพราะฉะนั้นเขาก็มีโอกาสเข้ามาได้
ถูกต้องไหมตามกฎหมายมันข้ามเรือมาบางทีเราก็จะรู้ได้ไง

เพราะฉะนั้นอย่างแรกถ้าสมมุติเขาเป็นไข้

ร้านยาคุณจะต้องมีจัญญบันแล้ว แล้วก็วันนี้คนกรุงเทพเองยังไม่ค่อยเท่าไหร่
เข็บชายแดนทั้งหมดเขาบอกว่าเฮ้ยกลับมาเหมือนเดิมนะหน้ากากคุณต้องมีนะ
เพราะว่าคุณตอนนี้คุณเสี่ยงที่จะแบบว่ามีโอกาส
คือแต่ที่ห่วงคือห่วงที่ลักลอบเข้ามาเข้ามาที่จะไปทำงานนี่แหละ
อันนี้เราไม่สามารถรู้ได้แล้วคล้ายกันเพื่อนบ้านเราก็คล้ายเราด้วย
ตอนนี้ไทยแลนด์ก็กำลังดีเลยนะออกเที่ยวด้วยสุดสัปดาห์นี้ไปสัตหีบมา
โอ้โหคนเที่ยวเยอะแยะไปหมดเลยนะคะแต่น่าดีใจใส่กันหน้ากากเนี่ย
เพราะว่าไม่ใช่ใส่แล้วแค่เอาลงอย่างนี้นะเขาก็ใส่จริงจังมากด้วย
เฉพาะผู้ใหญ่เห็นแล้วก็ยกมือให้ว่าเจ๋งมาก โอเคนะครับเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้า
ฮือฮานะสี่เกจิดังปลุกเสกเหรียญที่คำชะโนด เกิดสิ่งมหัศจรรย์เขาว่างั้น โอเค ผิวดูกระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสทีน
เขาก็บอกว่าเมื่อวานนี้แบบว่าที่คำชโนธเขาก็เอาเกจิกาจงอาจารย์มากันใช่ไหมกัญชัย
ท้องฟ้าเหนือคำชโนธมวลเมฆจับตัวเป็นรูปประหลาด
อย่างเงี้ยนะบางคนก็บอกเมฆเป็นรูปพญา

โบสถ์กับสร้างพิพิธภัณฑ์หลวงปู่คำตาถ้าสมมุติเอาจริงอะ
คือหลวงปู่คำตาที่เขาเชื่อว่าเราเราเคยเคยอ่านประวัติคำชโนธไหมล่ะ
ประวัติคำชโนธจริงจริงอะก็มีหลวงปู่คำตาเนี่ย
หลวงปู่คำตาเขาเชื่อว่าเคยไปประกวดผู้ชายที่เมืองบาดานมาเธอ
ประกวดชายงามเหมือนปู่ศรีสุโธเนี่ย
เอาเอาหลวงปู่คำตาเนี่ยไปประกวดชายงามที่เมืองบาดานกลับมา
แล้วก็ให้บอกว่าเนี่ยทำตรงนี้นะอยู่ตรงนี้แล้วก็บวชเป็นพระ
อีกเรื่องหนึ่งนะฮะหนุ่มขับแท็กซี่ปาดหน้ารับผู้โดยสาร
ไม่พอใจบีบแต่ต่อยคนแก่ตาแตกเลย
เนี่ยครับ จากกรณีนะฮะผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งครับ
ได้โพสต์ตามหาแท็กซี่ที่ทำร้ายพ่อตัวเองวัยหกสิบห้าปี
เป็นคนขับแท็กซี่เหมือนกันนะฮะจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บ
เพียงเพราะว่าบีบแตรขอทางเท่านั้นเอง
ล่าสุดครับนายอนันต์สังสุวรรณนะฮะอายุ หกสิบห้า ปีโชเฟอร์แท็กซี่
เดินทางเข้าไปพบกับทางร้อยตำรวจเอกบุชิต
ทิมานะฮะท่านเป็นรองสารวัตรสอบสวนสภ.ปากเกร็ด
เพื่อทำการสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับภายหลังจากเข้าแจ้งความร้องทุกข์
เพื่อดำเนินคดีกับคู่กรณีตั้งแต่เมื่อช่วงหัวค่ำของวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมานะครับ
นายอนันต์เนี่ยเปิดเผยว่าตนเองกำลังจอดรถเพื่อรับผู้โดยสาร
จู่บอกมีรถแท็กซี่สีฟ้านะครับ
ทะเบียนททหารสบรศรีเจ็ดหกศูนย์สามกรุงเทพเนี่ย
ขับมาปาดหน้าอย่างกระชั้นชิดเพื่อจะส่งผู้โดยสาร
จนรถตนเองไม่สามารถเลี้ยวออกไปส่งลูกค้าได้

หลังจากนั้นเดินปรีมาหาตนเองพร้อมทั้งถามว่า

จากนั้นคู่กรณีก็กำหมัดต่อยเขาที่เบ้าตาไปหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งนะฮะเบ้าตาซ้าย
หลังจากนั้นก็รีบขับรถหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว หลังจากเกิดเหตุนะฮะทางผู้โดยสารแนะนำให้ไปรักษาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาล
เพราะว่ามีเลือดนั้นไหลนองหน้าทีเดียวครับอีกทั้งมีเลือดคั่งที่ดวงตาซ้ายใต้ตาแตกโดยแพทย์นั้นทำการเย็บหนึ่งเข็มนะฮะ
ก่อนที่บุตรสาวเนี่ยจะพาไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ส่วนการมองเห็นในครั้งนี้ยังคงเห็นเป็นภาพจางๆ เบื้องต้นนะครับ สามารถติดต่อตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายนะฮะ นี่แหละ
ครับ ใจร้ายเนอะ ใจร้าย ตาเตอแตกดูดินั่น
ต่อยก็ทำไม ใจคนร้อน ใจเย็นเย็นนิดนึงนะคะเปิดอีกนะคะหกกลุ่มนะคะ
ก็เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยานะนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินนะคะโฆษกโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
หรือสบคเนี่ยเปิดเผยว่าอนุมัติแล้วนะคะมีการอนุมัติให้เดินทางเข้าไทยได้อีกหกกลุ่ม
มานะคะ มาดูกันว่ามีกลุ่มอะไรบ้าง กลุ่มที่หนึ่งค่ะ นักกีฬาต่างชาตินะคะ ที่จะเข้ามาทำการแข่งขันจักรยานทางไกล
ในเส้นทางสมุทรสงครามเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองสุราษฎร์นะคะ
โดยมีมาตรการกักตัว สิบสี่ วันในโรงแรมรัตนโกสินทร์นะคะ
ที่จะขอเข้ารับการกักตัวนะลูกเรือกลุ่มนี้ก็เป็นพวกหน้าที่รับตัวส่งกลับเนี่ยนะคะ อืม
แล้วก็กลุ่มที่สามผู้ที่ถือวีซ่าประเภทที่ขออยู่ชั่วคราวนะคะ
ประเภทต่างที่เข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อประโยชน์ด้านธุรกิจ
โดยต้องมีสำเนาบัญชีเงินฝาก หก เดือนย้อนหลังสะสมมากกว่า ห้าแสน บาทนะ
ตามที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการเมื่อวันที่ สิบห้า กันยา
โดยจะเลือกประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำเช่นนะคะนิวซีแลนด์ออสเตรเลีย สิงคโปร์ มาเลเซียเกาหลีใต้ ญี่ปุ่นจีน แล้วก็ฮ่องกง
คาดว่ามีประมาณหนึ่งแสนคนก็ไม่น้อยนะ
แล้วก็กลุ่มที่ หก ผู้ที่ประสงค์ที่จะพำนักในไทยนะคะ ทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังอนุมัตินะกับสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยในการเสนอการจัดการแข่งขันแบดมินตันระดับนานาชาตินะคะ
ก็ต้องมีมาตรการกักตัวเช่นกันสิบสี่วันนะคะค่ะ
เพิ่มอีกหกกลุ่มแล้วก็นักกีฬาแบดมินตันนะคะ
แน่นอนอย่างที่เราชัดเจนแล้ววันที่หนึ่งตุลา
เราคงจะได้ ไม่ได้เปิดนะฮะ เพราะค่อนข้างจะเอาวันนี้ที่แน่นอนละได้เปิด ดี
ถานการณ์ฉุกเฉินแล้วต่ออีกหนึ่งเดือนถูกต้องไหม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราเริ่มจะเปิดบ้านให้เข้ามา
แต่อย่างที่บอกว่าเนี่ยอันนี้มีการเปิดเพิ่มเติมเนาะเพราะ
แล้วก็ถ้าเราปฏิบัติได้ดีก็จะค่อยทยอยไปเรื่อย
ก็ดูที่เราด้วยนะคะว่าเราปฏิบัติกันได้ดีแค่ไหน
เราปฏิบัติเหรอคะ ก็รวมรวม
คำว่าเราคงพวกเราคงจะปฏิบัติดี
แต่เวลามาจริงเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ก็ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันไม่เปิดก็ตายเปิดก็ตาย
ถูกป่ะไม่เปิดคนจะต้องตกงานเท่าไหร่

จะมีคนตกงานอยู่เก้าล้านคนสักพักนึง

ใช่พ่อแม่พี่น้องก็บอกว่า
ถูกอันนี้ก็คือเราพูดกันอย่าโลกสวย ก็เยอะ อืมมา

เมื่อวานนี้มีคนแชร์รูปมากมายเหลือเกิน
เพราะว่างานศพของเขาค่อนข้างจะทุลักทุเลพอสมควร
เพราะว่าอยู่ดีฝนตกหนัก โอ้โหแต่งานเขาใหญ่มากนะ
ผมไปมา ผมไปมาเหมือนเป็นโอ้โหเป็นมีคอนเสิร์ตมีลิเกมีมีแบบมีทุกอย่างเลยนะฮะแล้วคนก็ไปเยอะมากจริงๆนะเดี๋ยวช่วง สไตล์งานวัด
หน้ากลับมาเล่าให้ฟัง ค่ะ ว่ายังไงเธอเข้าใจใช่ไหมคนเขาไม่รู้ด้วยเออนะ โดนแฮ็กไอจีจนได้คุณ
ปุ๊กลุกฝนทิพย์นะครับ

นางสามารถกู้กลับคืนมาได้คุณ
เจ้าตัวเนี่ยได้โพสต์ภาพขณะที่ไปแจ้งความด้วยนะ
นางไปแจ้งความที่กองบังคับการ
วันนี้เดินทางมาแจ้งความดำเนินคดี
กำลังลำดับอธิบายเหตุการณ์ให้พี่เจ้าหน้าที่ตำรวจฟังค่ะ

พี่อ้ำโทรมาหาบอกว่าได้เบอร์พี่ที่สามารถช่วยเหลือได้แล้วนี่ไง

หลังจากที่ห่อเหี่ยวใจไปหลายวันจริง
ขอบคุณพี่อ้ำพัชราภามากนะคะที่เป็นห่วงและช่วยเหลือน้องคนนี้เสมอโทรหาหนูตลอดว่าเป็นยังไงบ้าง
ทุกวันขอบคุณนะพี่ป๊อปปี้ที่ช่วยเหลือกู้ไอจีหนูกลับมาจนได้
แสดงว่าคนที่ชื่อป๊อปปี้นี่เก่งนะเธอนะ
หรือใช้เวลานานกว่านี้มากๆเลยค่ะขอบคุณจริงๆค่ะในส่วนของแฮกเกอร์น่ะต่อให้อยู่ประเท
ศไหนจะตามล่าให้ ตามไม่เจอหรอก ไม่ได้หรอกจะไปตามยังไงจะตามล่าไง จะไปตามล่ายังไง
ส่วนใหญ่เนอะจริงจะตามล่าตัวให้เจอค่ะดำเนินคดีให้ได้
ต่อให้ต้องจ่ายเงินนางก็จะจ่ายเธอ

การตามคนร้ายข้ามประเทศเนี่ยมันค่อนข้างจะยากแต่จะทำนางบอก อืม อืม
แต่จะ เอาเวลาไปถ่ายละครดีกว่า จริงๆอะจริงๆถูกปะล่ะ
เธอจะไปตามเขาอยู่ประเทศไหนรู้หรือเปล่าล่ะ เราไม่ได้แบบไม่ได้เอาเราไปทำเสียหาย
แต่นางก็บอกว่านางจะทำเพราะไม่ปล่อยให้คนชั่วที่มีมีที่ยืนค่ะ นางบอกนางสงสารคนอื่นที่เขาโดนคนแฮ็กก็แฮ็กไปสิคนสร้างไอจีก็กันมาตั้งนานใช้ความรู้ของตัวเองทำร้ายคนแบบนี้ควรต้องรับบท อืม
ก็ไม่ตามอะ ทิ้งเลยมดดำทิ้งเลยเอาขึ้นใหม่ ตั้งใหม่
ตอนนั้นห้าแสนกว่าแล้วด้วยนะเธอ ก็ไม่เอา ใช่ ห้าแสนแล้วเหรอ
ไม่แล้วนางไปพูดออกรายการไงพูดโค้ดเคิร์ดใช่ไหม รหัสง่ายมากเขาบอก

นางก็เพ้อไงไปพุ่งพูดออกรายการ

เขาไปขายต่อคุณแม่ เขาไปขายกัน
อยู่ที่ขายได้หมดขายได้ทุกอย่างอะ
คนกดไลค์แฟนพงแฟนเพจอะไรหายหมด
เอากรณีของคุณ พี่โรเบิร์ตเนอะ
คุณบอลเก็บกระดูกคุณโรเบิร์ตนะคะก่อนที่จะพาไปฝากพระแม่คงคานะ
เปิดอาลัยคลิปสุดท้ายนะคะก็เผาร่างไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณโรเบิร์ตสายควันนะพี่น้องชาวไทยนะแฟนคลับตลกทั่วประเทศ
ก็เนอะเราเห็นเราก็สุดแล้วอะแกอยู่ในใจจริงนะคะ
เมื่อวานคุณบอลก็เก็บกระดูกเนาะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวผมก็จะเอา
คลิปบรรยากาศสุดเศร้าแสดงแคปชั่นสุดอาลัยนะเหลือไว้แต่ความ
ทรงจำรักไม่ลืมเลือนงานนี้ก็มีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ให้
กำลังใจกันจำนวนมาก เหรอ ฉันจะดูข่าวจะจะเสริมต่อนะเพราะว่าเขา
บอกว่าเมื่อวานนี้คุณหนุ่มเป็นยังไงบรรยากาศเขาบอกว่าตอนแรกสร้าง
เมนถูกต้องไหม นี่คือตอนเปิดโลงใช่ฮะก็มีการสร้างเมนอยู่ที่
กลางแจ้ง นะครับแล้วก็เอาศพพี่โรเบิร์ตเนี่ยโลงเนี่ยไปตั้งไว้ แล้ว อืม อืม
ตรงข้ามกับเมนเนี่ยก็จะเป็นเวทีคอนเสิร์ตขนาดใหญ่ นะฮะ แล้วก็ ปรากฏฝนตก
คนเนี่ยไปกันเยอะมากเลยนะฮะไปเยอะจริงจริงเนี่ยเป็นเหมือน
งานแบบเป็นงานเหมือนงานวัดแบบ ใหญ่มาก เนี่ยนะครับแล้วก็เอ่อ เอ่อนี่คือ สมเลยล่ะ
ว่าฟ้านุ่นเป็นเวทีแล้วตรงเต็นต์ซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นเต็นท์ของแบบเอ่อพวก

ห้าไหม อ๋อเผา สี่ทุ่ม

ก็มีการไปวางดอกไม้จันทร์อะไรอย่างนี้นะครับ
คุณวันอยู่บำรุงก็ไปเป็นประธาน

พอสี่ทุ่มเนี่ยก็ยกโรงของพี่โรเบิร์ตเนี่ย

แล้วก็ได้เห็นคอนเสิร์ตได้ดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอ่อฝนตกน่าจะตอนค่ำค่ำค่ำค่ำคุณบอลก็เอาพลาสพลาสติกอะไปไปไปไปไปปิดโลงพี่โรเบิร์ตไว้พอได้เวลาก็ยกกลับ แล้วฝนตกมาตกมากี่โมง
ว่านี่เป็นพี่ใช่ไหมแล้วเหมือนจริงจริง แล้วทรงหุ่นอะไรก็เป็นนะ
เออเขาบอกอยู่นั่งบนโลงนั่นน่ะดูสิ ก็ไม่รู้เนี่ยคุณดูสิก็เหมือน ใช่ไหมอะ
เหมือนอยู่ ใช่ป่ะ ก็ใช่แหละ ฉันว่าใช่ ฉันว่าวิญญาณนั่นแหละ เพราะว่าเขา ใช่เหมือน
บอกล่า ล่าสุดที่เขาถ่ายรูปครั้งสุดท้ายก็มีมือออกมาด้วยมีมือ จริงนะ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
ตอนที่ลดน้ำครั้งสุดท้าย ตอนเปิดฝาโลง นะฮะแล้วเมื่อช่วงเช้าคุณบอลก็ไปเก็บกระดูก
เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้สึกจะไปลอย ไปลอยที่ไหนรู้ไหม ไม่ทราบยัง หลวงพ่อโสธรรู้สึกว่าเขาดูแล้วอ่านข่าวมาแล้วเขาจะไปลอยที่หลวงพ่อโสธร อะคุณหนุ่มคุณแท็กพระรันยูยังไง บายบายเนาะ อะ คุณแท็กนะก่อนหน้านี้นี่ก็เอ่อออกมาเผยหนึ่งตุลาคมเขาเชิญไปจับรางวัลเดี๋ยวเจอ
ล่าสุดก่อนไปออกรางวัลหนุ่มแท็กก็เผยลอตเตอรี่นะฮะที่ถูกพ่อค้าแม่ค้าจับยัดใส่มือโดยระบุว่าโดนยัดใส่มือแล้วก็ดูเลข อะไรวะน่ะเขาบอกนะเขาบอกไม่ต้องลุ้นเลยนี่
งวดรู้ตัว แต่ก็เราก็ เขาก็บอกว่าต่อไปเนี้ยเนี่ยอีกไม่กี่เดือนเนี่ยเราจะเห็นว่าการถูกรางวัลห้าสิบหกสิบล้านจะน้อยลงแล้วนะ เก้าเก้าเก้าเก้า
เพราะมันจะเป็นกระจายกระจายหวยชุดแล้วใช่ไหมล่ะ
ล้านอะไรเงี้ย ไม่หนูเห็นเขาพูด มาหลายปีแล้ว แต่เดี๋ยวก็มาเย็บเล่มอีกอะ

สิที่คนเข้าไปไม่ว่าจะวัดอะ
วัดดอยคำวัดอะไรที่หนูไป
เขาก็มาจากไหนไม่รู้เลขเหมือนกันเต็มไปหมด เดี๋ยวเขาจะพิมพ์ เพราะเป็นการอะไรเพราะเป็นการแบบว่า
Supply เพราะมีความต้องการสูงก็ต้อง
ต้องไปหามาไง เพราะได้ข่าวว่าเขาจะพิมพ์เพิ่ม
อืม เหรอไม่รู้เหมือนกัน เขาจะพิมพ์เพิ่มอีกนะอะโอเคช่วงหน้าน้องเอเดนลูกของกายฮารุตกเวทีเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ เออเห็นแล้วลอยเลย เอ้านะฮะ
ไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะน้องเอเดนลูกชายคนเล็กของกาย
แต่บ้านนี้มันเลี้ยงลูกโหดกันอยู่แล้ว ไม่ไม่ร้องไม่ร้องนะบ้านนี้มันเลี้ยงลูกโหด
ตอนแรกคิดว่าพี่กรรับทันนะเนี่ยไม่ทันเนอะ โอ้โห ไม่ทัน บ้านนี้มันเลี้ยงลูกโหดจริงๆต้องยอมรับ
แต่เขาเลี้ยงได้แข็งแรงเลยแหละน่ารัก
ยอมเสียชื่อตัวแม่ฮะเรื่องความเซ็กซี่จริง
โยยศวดีทำไมกับทริปล่าสุดเนี่ยที่แท็กทีมแก๊งเพื่อนเนี่ยไปประชันหุ่นพวกกันที่พัทยา
เอาภาพมา ซึ่งคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ความแซ่บเท่านั้นนะฮะ
ยังมีความหวานแทรกเข้ามาด้วยเพราะสาวโยเนี่ยได้ควงหนุ่มคนรู้ใจไปด้วยแถม

เออบทที่หนุ่มจะแอปโง่ก็โง่
ไม่ใช่คุณต้องเข้าใจว่า ฉลาด
หน้าคนร้ายนี่ก็ทีหน้าคนร้ายนี่ให้เบลอจังเลยนี่อย่างนี้

แล้วทำไมมาอยู่หน้าบนหน้าพิธีกรล่ะ

ตรงนี้หันไปปุ๊บแล้วมันเจอป๊ะจะเอ๋พอดีล่ะ
ทีเป็นผู้ชายคุณก็ไม่เห็นจะให้เบอร์คุณก็บ่น เออ

เปิดตัวแฟนอย่างเป็นทางการหนึ่งปีนะฮะก็สวีทกันเนาะโอเค
หมดเวลาแล้วครับพรุ่งนี้หลังครบทรงชาติ
เรากลับมาเจอกันวันนี้ไปกันก่อนฮะสวัสดีครับ